ที่มีข่าวออกมาว่าเธอได้เลิกรากับสามีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หลังจากที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมานานกว่าสี่ปีนะคะ
ซึ่งมีสำนักข่าวหนึ่งค่ะลงว่าคนสนิทพิธีกรสาวเผยว่าสาเหตุเนี่ยมาจากช่องว่างระหว่างวัยที่ห่างจากฝ่ายชายถึงหกปี
โดยเจ้าตัวเองก็ได้เขียนแคปชั่นว่าบางครั้งเราก็ต้องยอมรับความจริงว่าทุกสิ่งไม่จีรัง
สุดท้ายชีวิตก็ต้องเดินหน้าต่อไปเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังมีปัญหา เรื่องความรักแล้วมันจะผ่านไป
ก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงพระศุกร์เข้าพระเสาแทรกนะคะบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับคุณหญิงกัญญาด้วย
คือฝ่ายชายเองเนี่ยก็อายุห่างจากคุณหญิงกัญญาเองจริงแหละ แต่ว่าพอมาเลิกราในช่วงนี้ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งโดนหมากัดไปอะคุณหญิงอะ ปีเนาะ
เขาบอกว่าโหช่วงนี้ทำไมพระศุกร์เศร้าพระเสาร์พระศุกร์เข้า พระเสาร์ แทรกเหลือเกินนะแต่ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ใน ทุกๆเรื่องนะคะคุณหญิงคือเขาเป็นแบบผู้หญิงสตรองผู้หญิงเก่งอยู่ แล้วเชื่อว่าเธอจะผ่านพ้นปัญหาทุกอย่างไปได้ด้วยดีนะคะ พอพอเสาแทรก เนาะ ใช่ค่ะถูกต้อง